ใครจะดวงดีไม่ดีอะไรยังไงไปเช็คดวงกับหมอไก่พอพาทินีกันนะคะ
สำหรับหกราศีที่เหลือเป็นยังไงบ้างเริ่มกันที่ราศีตุลเลย
เรื่องของการงานเนี่ยขัดแย้งเพื่อนร่วมงานเพราะความคิดเห็นไม่ตรงกัน
การเงินราบรื่นดีจะให้ดีมากเนี่ยควรนำเงินที่มีไปลงทุนนะ
ส่วนเรื่องของความรักคนมีคู่ความรักมั่นคงแล้วก็ครองรักกันอีกนาน
คนโสดล่ะจะพกรักแบบเงียบ ว่าไป
ส่วนราศีพิจิกษ์นะคะเรื่องของการงานเนี่ย
การงานรับผิดชอบงานใหญ่ที่เป็นหน้าที่เป็นหน้าเป็นตาให้กับองค์กรเลย
เรื่องของการเงินมีเรื่องใช้จ่ายเรื่อยและก็มีโอกาสหมดได้เหมือนกันนะ
ส่วนความรักคนมีคู่นะคะคุณและคนรักดูเหมือนเพื่อนกันมากกว่า
และคนโสดจะพบรักกันแบบไม่คาดคิด
ไปดูต่อที่ราศีธนูนะจ๊ะ
การงานเสนอผลงานมีโอกาสประสบความสำเร็จดีค่ะ
แนะนำว่าควรทำบุญถวายสังขทานเพื่อเสริมดวงหน่อยนะจ๊ะ
การเงินมีเรื่องให้ใช้จ่ายหนักในช่วงนี้ทำใจแล้วก็บริหารให้ดีค่ะ
ความรักคนมีคู่นี่นะความรักจะกลับมาเข้าที่เข้าทาง
ส่วนคนโสดบอกก่อนว่ามีเกณฑ์โสดยาวข้ามเดือนไปเลย
มาต่อที่ราศีมังกรค่ะ
การงานสัปดาห์นี้ควรระวังเรื่องคำพูดให้มาก
มีโอกาสที่คนรอบข้างจะเข้าใจผิดเพียงเพราะคำพูดบางคำนะคะ
การเงินมีโอกาสได้เงินถุงเงินถังแบบไม่คาดฝันด้วย
ส่วนความรักคนมีคู่ความสัมพันธ์ราบรื่นไร้ปัญหา
โสดมีโอกาสได้พบรักแบบจริงจัง
ไปที่ราศีกรุมกันบ้าง

ราศีกุมนะฮะ การงานช่วงนี้การงานราบรื่นแถมมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ ค่ะ
การเงินมีลาบแบบไม่คาดฝันควรถวายพระตาหารเพล
ส่วนความรักคนมีคู่ความรักเนี่ยเสมอต้นเสมอปลาย
คนโสดอะโสดต่อไป
แล้วก็ราศีมีนฮะเขาบอกว่าการงานจะมีชัยชนะเหนือคู่แข่งควรทำบุญถวาย
หมอนหมอนส่วนการเงินฮะหนักใจเพราะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือความรัก
คนมีคู่เนี่ยก็มีความสุขนะเพราะได้ใกล้ชิดกับคนรัก
ส่วนคนโสดจะได้พบคนที่ดีที่รักจริงคร บ เอาล่ะคั รบ
ถ้วนสิบสองราศีนะคะเดี๋ยวกลับมาอัปเดตกันสัปดาห์หน้าต่อนะจ๊ะ